ไฟไหม้บ่อขยะที่จังหวัดที่พระนครศรีอยุธยา
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่เข้าสู่วันที่สามแล้วนะ
วันที่สามแล้วเหรอ ใช่คือรถน้ำระดมไปยี่สิบกว่าคัน
ปรากฏว่าเมื่อคืนไฟมันปะทุขึ้นมาอีกค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยบ่อขยะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
กว้างใหญ่ภายศาลมากเพราะว่าเนื้อที่เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสองไร่ค่ะ
อยู่ที่ตำบลมหาพรามที่บางบานของอายุทยา
เป็นศูนย์จัดการขยะมูลฝอยของอบจพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือไฟมันไหม้ตั้งแต่สักประมาณตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
แล้วบ่อที่หนึ่งเนื้อที่ตรงนั้นเก้าหมื่นตารางเมตร
ไฟไหม้ไปประมาณสี่ห้าไร่นี่ดูภาพมุมสูงสิ
มองแบบนี้เป็นทะเลเพลิงจริงนะคุณดอมคุณผู้ชม อืม
ทีนี้ไฟมาปะทุอีกครั้งหนึ่งเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
แล้วมันก็โหมไหม้แบบรุนแรงเลยเพราะว่าลมมาพัดไง
พอลมพัดมันก็เกิดไฟลุกแล้วมันก็ลามค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเอารถน้ำมายี่สิบกว่าคันมีเครื่องสูบน้ำอีกยี่สิบเครื่อง
ติดตั้งเลยนะ แล้วก็สูบน้ำเพื่อที่จะฉีดดับไฟในตลอดทั้งวัน
ยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เลยนะคะ จึงต้องมีการประสานทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสองสุพรรณบุรีเนี่ย
เอารถไฟฟ้าส่องแสงสว่างสองคันมาแล้วก็เอารถบรรทุกติดตั้งเครื่องสูบ
เป็นเครื่องสูบน้ำระยะไกลอีกสองคันนะคะผลักดันน้ำเข้าไป
อัดน้ำเข้าไปในกองขยะตรงนี้เพื่อที่จะดับไฟตลอดทั้งคืนเลย
เพราะว่ากลัวไงเดี๋ยวมันจะลามขึ้นมาอีกนะคะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยชาวบ้านที่เขาอยู่รอบ
เขาบอกว่าเริ่มแล้วเริ่มส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านแล้ว
นี่เราเห็นกลางคืนกันแล้วใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกันแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
เพราะว่าไฟมันปะทุขึ้นมาอีกระลอกนึง
เมื่อเช้าค่ะทางด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสา
ธรรณภัยจังหวัดพระนครศรีไอ้ยุทิยาหัวหน้ากฤทธิ์แก้วทองหลังเนี่ย
บอกนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะ
เจ้าหน้าที่พยายามเร่งดับเพลิงให้มันอยู่ในวงจำกัด

ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าเนี่ย
ดูกลุ่มควันสิโอ้โหตึ๊บเลยค่ะ
มันปกคลุมทั่วท้องฟ้าตรงนั้นมันเป็นอุปสรรคในการดับไฟด้วย
มันยังมีปัจจัยเรื่องของกระแสลมแรงแล้วลมเปลี่ยนทิศตลอดเวลารวมถึงบ่อขยะ
ขยะที่อัดแน่นเต็มบ่อเลย ดังนั้นพวกนี้ที่พูดมาทั้งหมดเลยคุณผู้ชมมันยาก มันยากต่อการปฏิบัติงาน ไม่รู้ว่าไฟจะปะทุ

เวลาล่าสุดเนี่ยคุมสถานการณ์ได้แล้ว
แต่ยังวางใจไม่ได้อยู่ดีคุณผู้ชม
ยังดับไฟได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเองเขาก็ได้รับผลกระทบ

อำเภอสี่ตำบลค่ะ
มีตำบลบ้านป้อมตำบลแหลม
แล้วก็ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
กับตำบลมหาพรามตำบลพระขาวที่อำเภอบางบาน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดเลย

เพื่อที่จะควบคุมไฟตรงนี้ให้ได้นะคะ